พี่ศรีสุวรรณนะเจออะไรขนาดไหนนะไม่หยุดร้องค่ะ
ยังเดินหน้าต่อล่าสุดเนี่ยไปร้องต่อ
เอกป๊อกช่อแล้วถึงขั้นจะยุบพักร่วมโอ้โห
เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นดินเนอร์ทำพิษค่ะ

อาจจะเข้าข่ายเรื่องของการครอบงำชี้นำกิจกรรมของพักการเมือง

คือมีร่วมโต๊ะด้วยไงคุณเอกธนทรคุณป๊อกปียบุตร
แล้วก็มีคุณช่อพันนิกา
ก็มานั่งดินเนอร์กับพักร่วมรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ
คือทางนายศรีสุวรรณเนี่ยก็ตั้งคำถามไงว่าอยากรู้เหมือนกันนะ
ว่าสามคนนี้ไปร่วมวงในนามพักอะไร
คือสามคนนั้นอยู่ในคณะก้าวหน้า ผู้ช่วยหาเสียงเขาเป็น ผู้ช่วย หาเสียงไง เขาเป็นผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกล ไงอ๋อเห รออ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ถูกต้อง อะแต่ตอนนี้เลือกตั้งเสร็จแล้วจบแล้วต้องมาช่วยหาเสียงอีกทำไมถูกไหมมันหมดสถาน
ผู้ช่วยหาเสียงแล้วนี่แหละค่ะที่นายศรีสุวรรณไปร้องกับกรกต.
แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าพักการเมืองยังปล่อยให้คนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค
ครอบงำมาชี้นำเนี่ยอันนี้มันผิดนะ
ลองฟังเสียงในศรีสุวรรณหน่อยค่ะ จัดตั้งรัฐบาลเนี่ย มันมันเป็นมันเป็นหน้าที่ของ ผู้บริหารหรือแกนนำของพรรคทั้งหกพรรค นะครับ มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณธนาธรคุณปิยบุตรและคุณ พรรณิกาเลย เพราะว่าทั้งสามคนเนี่ย นะครับ
ถูกสารรัฐธรรมนูญ นะครับ
วินิจฉัยว่าห้ามเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมือง
เขาหารือกันในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
งั้นงั้นไอ้คุณไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรค

นะมันไม่มีเหตุผลที่คุณจะเข้าไป
อ้าว คือพี่ศรีไม่
ไม่ได้จะยุบพักก้าวไกลพักเดียวเหรอ?
ทั้งหมดน่ะที่ไปดินเนอร์วันนั้นน่ะ

มองก้าวไกลแล้วจะเอาหมดเลยเหรอ ทั้งหกพรรคเลยเหรอ? ใช่
ใช่ก็นี่ไงพี่ศรีบอกว่าผมเตรียมเอกสารแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันจันนี้

วันจันทร์เดี๋ยวจะไปที่กรกต ยี่สิบสอง พฤษภา
พี่ศรีบอกว่าเดี๋ยวจะเอาหลักฐานไปร้องกับกรกต.
เดี๋ยวจะได้ส่งเรื่องให้กับสารรัฐธรรมนูล
สั่งยุบพักการเมือง
ทั้งหกพักที่ร่วมหารือกันตั้งรัฐบาลวันนั้นต่อไป โอ้โห

เจอกี่หมัด เจอกี่ตบ ครับ
ยังไม่หวั่นยังคงเดินหน้าต่อนะคะ อ่าครับ